ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักใครที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสสูงที่จะพบคนถูกใจ
สารสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องการเงินและเรื่องส่วนตัวได้เป็นอย่างดี
คนมีครอบครัวความรักอาจมีปัญหาห่างไกลแต่จะเกิดขึ้นระยะสั้นเท่านั้น
สุขภาพ โรคเก่าๆจะกลับมากำเริบรุนแรงได้ ระวังอันตรายจากการเดินทางใกล้และไกล
โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากธรรมชาติตลอดจนแมลงกัดต่อยหรือมีเขี้ยวงาขนาดเล็ก
การเงิน มีเงินก้อนเข้ามาให้ถือตลอดเป็นกอบเป็นกรรม มีโอกาสได้เก็บออมเงินในช่วงนี้
เจรจาขอรับความช่วยเหลือเรื่องการเงินมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ
สภาพคล่องทางการเงินจะค่อยดีขึ้น
การงานมีแนวโน้มต้องไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
จะพบกับปัญหาเรื่องเอกสารต้องระวังคำพูดการเจรจาระวังการทำนิติกรรมสัญญา
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์